เกมรับจำนำ

ราคาดีๆไม่มีดอกเบี้ย
ในเกมรับจำนำ

ยัง

ตอนนี้นี่คนติดตามเป็นแสน

แล้วก็มีผู้หญิงมายืนข้างๆอย่างเงี้ยตลอดเลย

ต้องพูดว่าชีวิตโชคโชนมาก
ไปดูเรื่องของเขาดีกว่าค่ะกับเรื่องนี้
เส้นบางๆระหว่างวิกฤตกับโอกาส
สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับ

เธอมีมนต์ใดถึงมัดใจของพี่
ยืนงงทันทีดังถูกผีเข้าสิงกาย
แค่เพียงแค่เธอหันมาเพียงตาสบตารู้ไหม
หัวใจเกิดคลายโดนสะกดให้มันเป็น
โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะโอ้ยเมื่อกี้เนี่ยพี่เกือบร้องเพลงไม่รอดนะ

ไม่ใช่ไม่สบายหรอก คือ คือพี่นะเห็นหน้าน้องเกดทีไร
ก็ทำให้หัวใจพี่ มันหยุดเต้นทุกทีเลยอะ โอ้ย

งั้น เรามาสร้างชีวิตครอบครัวกันไหม

โหยพี่ไปซื้อชุดแดนเซอร์มาจากไหนเยอะแยะคะเนี่ย
ก็พี่อะเพิ่งจะเริ่มรับงานร้องเพลงเป็นของตัวเอง
ก็กะว่าเราสองคนน่ะจะมาตั้งวงด้วยกัน
แล้วก็สร้างอนาคตให้มันดียิ่งขึ้นยังไงล่ะ

ยไม่ใช่แล้ว พี่ล้อ
จริงๆแล้วเนี่ยที่ตั้งวงที่พี่บอกเนี่ย
มันคือพี่ร้องน้องเต้นยังไงล่ะ

เดี๋ยวพี่ ให้ดูอะไร ใช่ จริง เหรอ

เป็นไง โหยเก่งจังเลยว่าแต่พี่เอ
คือ พี่เอารถไปจำนำนะแต่ว่ามันก็
มียืมบ้างแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะแค่นิดเดียว
เอง เฮ้ยไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียด โอ๊ย
วัยรุ่นสร้างตัวมันก็อย่างนี้แหละ
นะแต่ว่าเรามาซ้อมเต้นกันก่อนนะ

โอ้โหน้องเอวดีมากๆเลยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวนะ
พี่เอวเคล็ดแล้วเออแต่ว่าพี่ว่าเดี๋ยวพี่ลองเช็คเฟซหน่อยดีกว่า
วันนี้เลิกงามยามดี

อ้าย ไหนไหนไหน
เฮ้ย โควิดระบาด งดงานสังสรรค์สามเดือน
ตายแล้ว แล้วเราจะหาเงินจากไหนมาใช้หนี้เยอะแยะเนี่ยพี่

เลิกงานแต่งของพี่ไปก่อนนะครับ ยกเลิกเหรอพี่ โอ้
เฮ้ย

น้องเอวันที่เจ็ดยกเลิกงานนะ อ่า

อ่าโทรมา confirm ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่งานขึ้นบ้านใหม่ของอั๊วยังไม่จัดนะโควิดระบาดยกเลิกไปก่อน เฮ้ย
ไม่ต้องห่วงนะ ตราบใดที่พี่ยังมีลมหายใจ พี่จะหาเงินมาใช้หนี้เอง

พี่นี่เราก็หางานกันมาหลายอาชีพแล้วนะ
เรายังหาเงินใช้หนี้กันไม่ได้เลย

ไอ้ต้นเพื่อนพี่อะที่มันอยู่หมู่หกอะ

และที่สำคัญนะ มันได้ซองงานแต่งเยอะมาก
โอ้โหนับกันนี่ไม่หวัดไม่ไหวเลยนะ

เชื่อไหมมันแต่งงานไปเนี่ย

โหอย่างนั้นเลยเหรอพี่ นี่

แต่เป็นเงินที่มันได้มาจากการแต่งงาน
นี่พี่อย่าบอกนะว่า

แหมไม่ค่อยจะรีบเลยนะ
ก็ดีจะได้แต่งให้พ่อแม่ได้ชื่นใจไง

ซองที่ได้มาแล้วก็เอาไปจ่ายค่าโต๊ะจีนเครื่องดื่มดนตรีไปหมดแล้ว
เนี่ยเราก็เหลือเงินอยู่แค่นี้

แบบนี้เราจะหาเงินจากไหนมาใช้หนี้เนี่ย

ถ้าเราเป็นหนี้เพราะชุดแดนเซอร์เนี่ย

ว่าแต่เราจะหางานจ้างมาจากที่ไหน
โควิดก็ยังระบาดกันอยู่เลย

เดี๋ยวเราเริ่มเลยไลฟ์สดวันนี้เลย
เดี๋ยวพี่เนี่ยจะใส่ชุดกรีดยางร้อง
ส่วนน้องเนี่ยใส่ชุดแดนเซอร์เต้น

โอเคจ้ะ ถ้าพี่ว่าดีหนูก็ว่าดี

มือถือปิด อย่าคิดว่าพี่ไปไหน แบตเสื่อมไว้ชาร์จเท่าไรมันก็ไม่เข้า คิดถึงเธอตอนไม่ได้เจอ
ผู้ประกาศหน้าใหม่ไฟแรงของช่องไทยรัฐเราเนี่ยคุณจูด้งพี่จำได้น้องเขาเป็นผู้ประกาศคู่กัดสะบัดข่าวทางช่องไทยรัฐ
วีของเรานะแล้วก็อีก หลายข่าวเลยนะอุ้ยเดี๋ยวนี้นะคุณ รับ งานเยอะอ๋อตาย แล้วตายแล้ว

น่ารักดีอะ ใช่แต่แกน่ารักจังเลยเรื่องราวของเขาอะ

เอามาเมาส์ขอโทษนะเมียเพิ่งคลอดลูกยี่สิบสองวันมาแล้ว

ไปเจอตัวจริงกันดีกว่าค่ะ ขอต้อนรับคุณเอจากสงขลา
ผู้จำนำในวันนี้คือคุณเอเสียงทอง
นักร้องงานเลี้ยงที่เผชิญวิกฤตโควิดจนเป็นหนี้ทำทุกงาน ลุยทุกอย่าง
จนเจอจุดพลิกผันในแบบพี่ร้องน้องเต้น
มาพบกับเขากันเลย สวัส

สวัสดีพี่เอแล้วก็พี่เบนซ์ด้วยนะครับ
พี่เอก็ขอสวัสดีน้องเอเช่นกันนะครับ

อันนี้มันเป็นเอกลักษณ์เอกลักษณ์นิดนึง

จะแปลงร่างเป็นกบละไม่มีแล้วถอดแล้วถอดแล้ว
เนี่ยวันนี้มี เอฟ ซี ผมฝากความ

และเห็นบอกว่าเมื่อก่อนคุณอยู่วงของ

แต่วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวอย่างที่บอก ภรรยามาด้วย
ฮ่ะโอ้โฮ

เออใช่คลอดได้กี่วัน

นั่นเพิ่งจะยี่สิบวันมานั่งตรงนี้แล้ว สวัสดีค่ะ

ไปเจอแฟนได้ยังไงน้องสเก็ตเนี่ย?
เขาเป็นแดนเซอร์อยู่แล้วแล้วผมก็ร้องเพลงแล้วก็เจอกัน
คือเราเราไปเจอกันที่ทะเลผมก็อยู่ที่ร้านลูกชิ้นเนี่ย

ก็คือรู้จักในการที่ว่าผมร้องเขาเต้นอะไรแบบเนี้ย

ก็พี่เอดูแลดีแล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่ค่ะ
ก็คุยกันมาทุกวันทุกวันก็โอเค รู้สึกดียาวๆไป

ก็สมบุกสมบันกันมานะแต่ชีวิตของเขาน่ารักนะใช่

อาชีพอะไรก็ได้ให้เราอยู่ได้แล้วก็มีความสุขไม่ไม่ทิ้งกัน

ไปสร้างชุดเลยสร้างชุดแดนเซอร์เพื่อเตรียมจะออกงานเลย

กู้หนี้ยืมสินก็มาทำชุดอะไรบ้างอะไรแบบนี้

ก็เจ้านี้ห้าพันมั่งหมื่นมั่งเป็นเสีย
หมื่นครับ ครับ ได้ครับ รวมกันครั้งแรกเลยเนี่ยเอา มาประมาณสี่ห้าหมื่น

รับงานไว้เยอะไหมตอนนั้นเดือนก่อนโควิดมา

เอ้าพอมาเจอโควิดเข้าไปแคนหมดเลย

มีวิชาอะไรเราก็ทำไปขาย ของบ้างอืม

แต่สุดท้ายหนี้มันก็ไม่ได้ใช้ไงเบ้นถูกป่ะ?
ใช่คือมันมันทำกินไปวันๆก็ วัน อ่าเข้า ใจ

แต่พอวันวันไหนที่ว่าไม่มีงานก็ยืมมาอีก

ทำไมถึงตัดสินใจจัดงานแต่งงานครับคุณเอ

ที่ติดหนี้เขาไว้อะ ทำไมคุณไปเห็นเห็นใครเห็นคู่ใครเพื่อนหรือว่าไง ใช่ใช่
พอจะหมดโควิดเพื่อนเขาก็ โพสต์จะแต่งงานกันแล้ว จัดงานได้ไงเพื่ค่ะ เออ

นะได้ แสนหนึ่งมั่งห้าหมื่นมั่งเพื่อนก็รู้ นะ ว่าเก็ตเดือนหน้าเออ เออ เออ
แต่งเลยตอนนั้น ก็ยืมมาบ้างทุกอย่างอันไหนเอาก่อนได้เอามาเลย
เชิญแขกไปกี่คน สามถึงสี่ร้อยกว่า
คนประมาณนี้ ทีนี้ พอแกะทองทองหนามากโอ้เยอะนะ โอ้แต่

สิบ ห้าร้อยมีไหม?

คิดว่าน่าจะได้สัก แสน

หักไปหมดแล้วเหลืออยู่สองพัน
กลายเป็นว่า แล้วทีนี้ ก็กลายเป็นว่าที่ยืมมาล่วงหน้าอะไรก็

ยากลายเป็นหนี้เพิ่มถูกไหม ใช่ครับ
คนที่ อยากจะแต่งงานนะครับผมผมผมขอพูดแบบนี้ว่า
ถ้าเกิดว่าคนรวยหรือคนมีตังค์เนี่ยโอเคไม่เป็นไรนะเขามีตังค์อยู่แล้ว
แต่ถ้าเกิดว่าไปยืมหนี้ยืมสินมามาแต่งงานอะไรแบบนี้ก็คือ
ไม่มียังไม่มีตังค์ไม่ต้องแต่งไม่ต้องแต่งก่อนก็ได้ แต่อยู่ เอาให้พร้อม
ให้เราอยู่กันมีความความสุขก็พอแล้ว

ซอง เพราะว่า ผู้ใหญ่ก็น่าจะให้เราเยอะอยู่ ใช่ครับใช่
แต่บางทีมันไม่ได้เป็นอย่างที่คาดหวังไงนึกออกใช่ไหม
วันดีคืนดีถ้าเกิดวันไหนเราพร้อมจริงๆถ้าเกิดมีตังค์จริง
โอเคเราจะจัดกันแบบเล็กๆอะไรก็ยังดีกว่าครับ เนาะ ใช่
ก็หลังจากแต่งงานเสร็จไม่มีอะไรจะเสียแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไร
เออเนาะ แล้วลองเอาชุดมาใส่
แล้วทีนี้ก็ให้น้องเกดอยู่ในป่าเราเราก็ร้องเพลงในป่ากัน
แล้วทีนี้คนก็ดูเยอะบางวันเราก็ไลฟ์สดเร
มีมาลัยออนไลน์มาโอนมาให้บ้างอะไรบ้าง
วันละสามสี่ห้าร้อยก็เริ่มมีคนติดต่อมาอะไรแบบเนี้ย

วันนี้นะครับพ่อจ๊ะแม่จ๋า ยังไงเอก็ขอฝากเอ
เป็นพระคุณอย่างสูงที่ทุกท่านติดตามเอ
แล้วเอก็จะไม่ลืมพระคุณเลยนะครับ
เดี๋ยวนะคะ เอ่อ
โอเค ฟังแล้วก็งงเหมือนกันนะคะเนี่ย
ต้องบอกว่าจริงแล้วความสามารถเขาเยอะ
เยอะมากแล้วก็ไม่ยอมแพ้เลยนะคะ

วันนี้เขามาเขาบอกเขาก็ยังไม่มีตังค์นะคุณ

จริงแล้วคุณเดือดร้อนในเรื่องอะไรครับในตอนนี้
เรื่องหนี้สินก็ เรื่องหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมครับ

ซื้อนม ใช่ ใช่ต้องลูกแล้วครับ อ่าซื้อนมซื้อแพมเพิร์ส ซื้อของใช้ต่างๆให้ลูก
น้องลูกแล้ว เพราะฉะนั้นของที่เอเอามาจำนำในรายการวันนี้คือ

ลำโพงขนาด สิบสอง นิ้วกับไมโครโฟนคู่นี้ ซื้อมาทั้งชุดในราคา สามพันเจ็ดร้อย บาท
อายุการใช้งาน สอง ปี แต่สภาพยังใหม่กิ้ง เสียงแจ๋ว
นี่คือเครื่องมือทำมาหากินที่คุณเอใช้ออกงานอยู่เป็นประจำ
แต่วันนี้ต้องตัดใจมาจำนำกับทางรายการ
บอกเลยว่าทั้งหมดนี้เพื่อลูก
และนี่คือตู้ลำโพงและไมค์นะครับที่จะมาจำนำในวันนี้
มาแล้ว เครื่องเสียงที่ใช้ทำมาหากินนี่แหละเบน

ปีแล้วซื้อ มาราคาเท่าไหร่คะอันเนี้ยครับ

ลำโพงกับไมค์คู่นี้จริงแล้วมันมีความสำคัญกับชีวิตเราขนาดไหน?
น้องไทเกตเขาเป็นคนขี้ขี้เขินใช่ไหมขี้อายแบบนี้เขาไม่ค่อยได้ออกกล้อง
และทีนี้คือพอเราได้ลำโพงนี้มาเราเปิดเพลงดัง
เขาเต้น เขาเต้นเลยใช่เขาเต้นแล้วก็เออได้มีลำโพงตัวนี้ไว้แล้วเขาได้เต้นแล้วเราได้ร้องแล้วก็ได้ได้ไลฟ์สดกัน อ่า วิญญาณแดนเซอร์เข้า
ซื้อมา สองพันห้าร้อย แล้วก็ไมค์อีก สอง ตัว พันสองร้อย ก็ตีซะว่า สามพันเจ็ด ครับ สามพันเจ็ด
แต่ว่าเนื่องจากมันใช้มาแล้วสองปี แล้วเราก็ไม่รู้ว่าราคามหาชนที่เขาตีมาให้เนี่ย ทั้งลำโพงทั้งไมค์เนี่ยราคาเท่าไหร่ เออ
จ้ะ ไปดูราคามหาชนกันดีกว่าค่ะว่าอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ
ลำโพงมือสองพี่แก้มรับจำนำในราคาหกร้อยบาทค่ะ
เจนีให้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสนไหม
ใช้มาแล้วสองปีก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วกัน
ลำโพงกับไมค์คู่นี้ให้เจ็ดร้อยบาทค่ะ
สภาพมันยังดีอยู่ ผมให้ไปเลยพันสองครับ
ลำโพงแบบนี้ที่บ้านมีเยอะให้ที่ราคา สองพัน บาทค่ะ
หลากหลายราคามาก บางทีก็น้อยเชีย
ใช่ สองพัน เออ บางทีก็ สองพัน ขึ้นมาเชียร์ แต่ว่าราคาเฉลี่ยจริง
จากราคามหาชนที่เราได้มานะคะ อยู่ที่
พี่เอเขาให้ไม่ได้หรอกราคาเนี้ย ใช่คุณเขามาทั้งทีเนี่ย

ใช่คุณพร้อมไหมที่อยากจะโชว์สักนิดหนึ่ง

เปลี่ยนชุดมาพร้อมที่จะเป็นแดนเซอร์ให้แล้ว

จะหวนคืนมา ดังคำขอร้อง อดทนตั้งใจ รอสุขสดใสเป็นคู่
น้องเท่านั้นที่พี่หมายปอง

คนงาม
อีกไม่กี่ปี
หวังว่าคนดีคงรอไว้
ถนอมความรักพี่เอาไว้

อย่าให้บอบช้ำ
โปรดจงเชื่อใจ

ท่องคำรักทุกเช้าค่ำ
ย้ำเตือนประจำทุกทุกนาที

ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคุณแบบว่าแฟนเยอะขนาดนี้อะ ใช่

ต้องบอกว่าเนี่ยใช้เมียคุ้มใช่นะพ่อเอ้ย
เมียก็ผลิตผลผลิตภัณฑ์มาให้แล้วนะ

และนี่ก็คือชุดลำโพงและไมค์ของคุณเอเสียงทองวาเรตี้นะครับ

เป็นอาวุธในการต่อสู้ชีวิต
ในการทำอาชีพเพื่อดูแลครอบครัวนะฮะ

ราคารับจำนำของมหาชนอย่างที่บอกไป

เพราะฉะนั้นราคาจำนำในวันนี้อยู่ที่
ราคาจำนำในวันนี้บอกแล้วคุณ ลองดูสิ

เท่าไร

ห้าพันห้าร้อย

ครับต่างหูเม็ดครับห้าพันห้านี่คือโอเคแล้วครับ

ถ้าคุณเอนะครับพอใจแล้ว
เพราะฉะนั้นขอเชิญจำนำครับ

แล้วตอนนี้นะคะคุณเอนะคะ
รับเงินจำนำจากทางรายการไปก่อนเลย
อยบาท
พอมีการจำนำปั๊บมันก็ต้องมีการไถ่ของ
แน่นอนเราอยากจะให้คุณเนี่ยนะคะ

เพียงตอบคำถามง่ายๆในช่วงหน้านะคะ

ขอให้สำเร็จได้เงินสะสมพร้อมกับของ

ข้อที่หนึ่งมือขวา

ทีมงานค่ะด่าทีมงานได้
กลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการเกมรับจำนำนะครับ
ในช่วง ไถ่ของ

คุณมีเงินอยู่ในกระเป๋าคุณแล้วนะ

และกติกาการไถ่ของของเราก็ง่ายมากๆเลยนะคะ

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนแม้แต่บาทเดียว
โดยเราจะมีคำถามไถ่ของทั้งหมด สี่ ข้อ

ถือว่าไถ่ของสำเร็จ
รับของรางวัลกลับบ้านไปเลย
และรับเงินรางวัลข้อละ ห้าพัน บาท
รวมเงินรางวัลสูงสุดในรอบนี้ถึง สองหมื่น บาทครับ

มาสู่ช่วงคำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งครับ
ที่มาของชื่อนี้คุณได้แต่ใดมา
ทำวงเนี่ยอยากจะให้เป็นวงเนี่ยมีคุณภาพ
แล้วก็นักร้องที่เราเราเอามาร้องในวงเนี่ย
คือต้องเสียงดีเสียงเพราะต้องเสียงทองทุก คน อะ
เพราะว่าชื่อเออะคนในวงการเรามีใครอะพี่เอสุภชัย เออพี่เอชัยยามิตรชัยงี้มีใครอีก เนี่ย เออ

เอ เอมี่กลิ่นประทุมเอมี่กลิ่น ประทุม
แล้วเอนี่นะเก่งมากนะชื่อเออะ

มาสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งถามว่า
เอไหนเรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์

ข้อที่สองเอมี่กลิ่นประทุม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

ฉายานักปั้นมือทองเลยนะ
ส่วนน้องเอมมี่กลิ่นประทุมรู้จักไหมคะ เป็นนักแสดงเนาะครับรู้จักรู้จัก

ผึ้งน่ารักน่ารัก อ่า
เดาแล้ว ไม่ไม่อันนี้ไม่ไม่ทราบจริงๆก็ ค่ะ

อกมาแล้วนะคะข้อหนึ่งพี่เอสุภาชัยค่ะ

ราชนะครับ และต่อมาศึกษาระดับอุดมศึกษาที่มหาวิทยาลัยรังสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ ส่วนคุณเอมมี่กลิ่นประ ค่ะ

จากคณะศิลปศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ ตอนเนี้ย

ก่อน ห้าพัน บาท เขานึกถึงลูกเพราะฉะนั้นลูกก็มาช่วยชีวิตไม่ได้แล้วนะหนึ่งข้อ
ได้ข้อหนึ่งแล้ว โชคดีนะครับมีรอยยิ้มกันต่อดีกว่า
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองดีกว่าครับ

เคยไปเป็นนักร้องอยู่วงพี่เอกชัยศรีวิชัย

คุณไปอยู่นานหรือยัง ตอนนั้นเออายุเท่าไหร่ที่ไปอยู่วงพี่เอก อยู่สามสี่ปีครับ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าปีครับ โอ้ก็นานแล้วนะ
แต่รู้ไหมว่าพี่เอกเราเนี่ย
เกือบสิ้นชีพตักใสแล้วนะคุณ เพราะว่าแกนอนอยู่ในรีสอร์ทดีๆอะฮะ ทำไมอะ

ใช่ครับ จริงๆ อันนี้เขารู้เรื่องนะ

โหนี่เขาบอกว่าไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ยใช่ปะ วิ่งกันแบบ เออใช่

ไม่ทัน คุณน้ำป่าขึ้น ไม่ทันน่ะเนาะ
น่ากลัวมาก แล้วเขาเอาอะไรออกมาได้ปะล่ะ

ที่เหลือคือไปหมดเลยคือมันไม่ทันแล้วอะพี่
ใช่เข้าสู่คำถามเลยดีกว่า
มันคือคำถามถ่ายของข้อที่สองถามว่า
สมบัติที่เอกชัยศรีวิชัยนำติดตัวมาได้
ขณะหนีน้ำป่านั้นคืออะไร
ข้อที่หนึ่งรถยนต์กับชุดนอน
ข้อที่สองมอเตอร์ไซค์กับกางเกงใน

ใช่ใช่ครับ ครับ เคยได้ยินใช่ไหมคะ
พี่เอกเขาใส่อะไรนอนก็ไม่รู้ อะขอตอบ
ครับรถยนต์กับชุดนอนครับ
ทำไมอะ ทำไม ทำไมถึงเป็นข้อหนึ่งอะอยากรู้
รู้รู้ข่าวมาบ้างนิดนิดนิดครับ

มอไซค์แกไม่ไม่น่าจะขี่
ใช่ตอบข้อหนึ่งรถยนต์กับชุดนอนครับ

ข้อหนึ่งรถยนต์กับชุดนอนค่ะ

จะสะสมเงินรางวัลเพิ่มเป็น

พร้อมไถ่ชุดลำโพงคู่ใจกลับไปสำเร็จ
ป๋าเอกชัยจะมอบโชคหรือไม่
มาฟังเฉลยกัน
ถูกครับ เย้

แต่กางเกงในแกก็เอาออกมาไม่ทัน

นี้แกก็ไม่ใส่ นี่หนูไม่รู้นะ ตอนนี้

ถ้าอย่างนั้นเข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามครับ

สงขามีสถานที่ท่องเที่ยวแบบว่าที่ดังเยอะแยะเลยนะ
อีกหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ หาดสมิหลา ใช่ครับ อ่ารู้จักแน่นอน
ไปทุกวันครับ แล้วคุณเคยเห็นนางเงือกไหม

ตำนานเขาเล่ากันว่าบริเวณชายหาดเนี่ยวันดีคืนดีจะมีนางเงือกมานั่งหวีผมอยู่ค่ะ
หวีที่ใช้นี่เป็นหวีทองคำด้วยนะคะ แต่บังเอิญว่ามีชายชาวประมงเดินผ่านมา
นางเงือกตกใจก็เลยรีบหนีลงทะเลไปลืมหวีทองคำทิ้งเอาไว้บนชายฝั่ง
ชาวประมงค่ะเห็นหวีก็เลยเก็บเอาไว้ แล้วก็เฝ้าคอยว่าเมื่อไหร่นางเงือกจะขึ้นมา
แต่ว่านางเงือกก็ไม่เคยมาปรากฏกายอีกเลยอ่านี่ก็เป็นตำนานนะ
อันนี้ก็เหมือนกับว่าเคยเห็นนางเงือกก็เลยมาปั้นรูปนางเงือกแบบนี้แหละ

ซึ่งรูปปั้นนางเงือกที่หาดนี้นะครับอยู่ในท่าที่กำลังหวีผมอยู่นะครับคุณผู้ชม
มันคือคำถามของข้อนี้ก็เกี่ยวกับนางเงือกนี่แหละครับ
คำถามถ่ายของข้อที่สามถามว่า
รูปปั้นนางเงือกที่หาดสมิลาหวีผมด้วยมือใด
ข้อที่หนึ่งมือขวา
ข้อที่สองมือซ้าย
นี่หว่า อย่างนี้
ท่าโพสเจตังเลยครับ อย่างนี้เหรอ เอ๊ะหรืออย่างนี้

ทีมงานค่ะด่าทีมงานได้

ก็ คือมือซ้ายจับผมมือขวาหวีอย่างนี้

เลยจ้ะ เอาให้เต็มที่ เอา
ตอบข้อหนึ่งมือขวากัน อ่า
สินใจมาแล้วนะตอบข้อหนึ่งมือขวาค่ะ
เรามาลุ้นกันนะฮะเขาตอบมาแล้วว่า
ข้อหนึ่งมือขวาเป็นคำตอบที่

รูปปั้นนางเงือกที่หาดสมิลาหวีผมด้วยมือขวานะครับ
โดยรูปปั้นนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้า
ก็นับว่าเป็นเวลาห้าสิบหกปีมาแล้ว
รูปปั้นนี้อยู่คู่กับหาดสมิลานะครับ
ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดสงขลาเลยนะคุณพ่อคุณแม่นะ

ตอบคำถามไถ่ของไป สาม ข้อตอบถูกทั้ง สาม ข้อเลย
รับเงินรางวัลสะสมไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
เฮ้ย จ๋าพี่ เบ้นจ๋า
ไม่เป็นการช้าเสียเวลาเข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สี่ครับ
คุณเคยได้ยินพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญไหมครับ
หรือ ที่เรียกกันว่าวันพืชมงคลนั่นเองเอาแล้ว

พระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญเนี่ย
เป็นพิธีที่มีความมุ่งหมายเพื่อบำรุงขวัญและเตือนเกษตรกร
ให้ปลูกพืชผล โดยจะจัดขึ้นทุกปีนะครับ

ความอุดมสมบูรณ์ของพืชผลทางเกษตรโดยพระโคนั่นเอง
ถูกต้องค่ะ โดยพระโคนะคะก็จะกินอาหารเพื่อเสี่ยงทาย
อาหารนะคะปกติแล้วจะมี เจ็ด อย่างนะคะ

ข้าวโพดถั่ว งาน้ำหญ้าแล้วก็เหล้าค่ะ
ปีนี้เขาพยากรว่าอะไรคุณทราบไหม

ถามว่า

การค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้นพระโคต้องรับประทานอะไร

เราไม่รู้เนาะว่าความหมายคืออะไรเนาะ ว่าการใช่ใช
เพราะว่าเราก็ไม่เคยไม่เคยดูด้วยซ้ำถูกป่ะ
ใช่ครับ ปกติเนี่ยเหล้ากับถั่วเนี่ย

ตอบมาแล้วนะคะ ข้อหนึ่ง

เป็นคำตอบที่ แหมแต่ละข้อของคุณเอเนี่ย

เรียกได้ว่าเดาเกือบทุกข้อครับ

เขาพยากรณ์ว่าการคมนาคมจะสะดวกขึ้นค่ะ
การค้าขายกับต่างประเทศก็จะดีขึ้น
เศรษฐกิจก็จะรุ่งเรืองขึ้นด้วย

จะอุดมสมบูรณ์ดีนั่นเองต่อ
ข้อตอบถูกมันสี่ข้อรับไปสองหมื่นเลยค่ะ
เขามีเงินอยู่ในกระเป๋าของเขาเนี่ยนะครับสองหมื่น
แล้วเงินที่เขามาจำนำของกับเราอีกเท่าไหร่นะ

ไม่ได้ เขายังมี เอาไม่ได้หรอ
สิทธิ์ที่จะดีใจกว่านี้เขาจะได้เงินเพิ่มอีกนะ
เย่อะ เอายังไง ยัง รอ

คุณสามารถเล่นเกมได้สำเร็จในช่วงโตจำนำโชค
เงิน สองหมื่น จะเพิ่มเป็น สี่หมื่น ทันที
แต่คุณจะได้หรือเปล่า สักครู่เดียวค่ะ
บอกเลยนะเกมนี้เตรียมมาสำหรับคุณเลยนะคุณเอ

ร่างกายของคุณฟิตพอไหม

มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ๋อมาแล้ว

ของรายการเกมรับจำนำแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ

คุณจะได้เงินเพิ่มเป็นสองเท่า
สี่หมื่น บาท
แต่ตอนนี้ร่างกายของคุณฟิตพอไหม

บอกเลยนะเกมนี้เตรียมมาสำหรับคุณเลยนะคุณเอ
เกมนี้ใช้ปอดเยอะมาก ต้องใช้แรงลมเยอะมาก ใช่ เออ
แต่ว่าจะเป็นเกมอะไรกติกาเป็นยังไงไปชมค่ะ
และตัวจำนำวันนี้จะนำโชคด้วยเกม
ปิงปองชวนดูด
กติกาก็คือผู้จำนำจะต้องวัดพลังปอดของตัวเอง
โดยใช้หลอดดูดปิงปองที่เตรียมเอาไว้
ไปวางบนปากขวดจำนวนหกขวด
ภายในเวลา หนึ่งร้อย วินาที
หากทำสำเร็จทางรายการจะเบิ้ลเงินรางวัลให้อีกหนึ่งเท่าไปเลยครับ
และนี่ก็คือกติกานะครับเข้าใจแล้วนะ
นะครับคุณเดี๋ยวคุณจะต้องใช้พลังปอดอย่างที่น้องเบ้นบอกเอาไว้
แต่เขาเป็นนักร้องนะแก สบายสบายไหม สบาย
ได้อยู่นะ พร้อมไหมประจำที่เลยครับคุณเอ

ปิงปองหกลูกภารกิจนี้นะครับ

ตอนนี้สู้ให้สุดพลังด้วย

ได้ ภรรยาลุกมาให้กำลัง
เก่งมาก เก่งมาก ลูกที่สามลูกที่สามลูกที่สาม
ผ่านไปได้เกินครึ่งทางแบบชิว

ลมพี่แกจะมีแผ่วบ้างไหมเนี่ย

เอ้ยเก่งมาก

มาแล้วมาแล้ว

แต่นี่คือผมก็ได้ได้เปรียบนิดนึง

แต่คุณครับเขาทำภารกิจนี้นะฮะ

แต่เวลาเราให้ว่าหนึ่งร้อยวินาทีเนี่ยสิครับ

คุณเอทำได้หรือไม่ได้ครับ

แม่ ยังไม่ทันเฉลยก็ซ้อมดีใจไปก่อนซะแล้ว
ก็อย่างว่าละครับ หากทำได้เงินกับครึ่งแสนรออยู่แน่
พวกเราเอาใจช่วยคุณพ่อลูกอ่อนกันครับ
เพื่อลูกเพื่อเมียมันต้องทำได้สินะ

เพราะฉะนั้นวันนี้เขาไม่พลาดเลยแม้แต่อย่างเดียวใช่ไหมจ๊ะน้องเบ้นจ๋า
ยอดเลยนะคะ ถือว่าภารกิจนี้สำเร็จนะคะ
เงินเก็บ สองหมื่น บาท ทำสำเร็จเพิ่มเป็น สี่หมื่น บาท ใช่
รวมกับเงินจำนำอีก ห้าพันห้าร้อย บาท
วันนี้นะได้ไปทั้งหมด สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาท โอ้ ที่สำคัญที่สุดคุณไถ่ของ สำเร็จค่ะ โอ้โห ขอบคุณครับขอบคุณครับผมครับ สำเร็จ

ซื้ออะไรให้กับสุภมิตร ทุกอย่างเลยครับที่ลูกลูกต้อง
การใช้ตอนนี้ก็คือเก็บไว้ให้ลูกครับ วันนี้ได้มาออกรายการแล้ว รู้สึกยังไงบ้างดีใจ มากครับ

ตอนนี้นะคะผู้จำนำของเราก็ได้เงินรางวัลกลับไปเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าคนทางบ้านสิคะคุณกำลังรออยู่ค่ะ
ชาวจำนำในสัปดาห์นี้ได้แก่
นำไว้ในราคาสองพันสองร้อยบาทด้วยเหตุผลที่ต้องเอาเงินไปจ่ายค่า
ไฟให้ที่บ้าน ทางรายการเกมรับจำนำจึงขออาสาไป
ไถ่ของให้กับคุณตั้มเพื่อให้มีกำลังใจในการเดินหน้าต่อไป
ยินดีด้วยนะครับพี่ตั้มสู้ๆ คุณทางรายการ เกมรับจำนำนะครับ ที่ไถ่ iPad ให้ผมขอขอบคุณครับ ผมจะเอา iPad เครื่องนี้ไปทำงานต่อครับ ขอบคุณครับ เชิญเลยครับทุกคน หากอยากให้เราไถ่ของที่ติดจำนำให้ฟ

ที่อยู่ในความทรงจำแบบไม่เคยลืมเลย

คือ มีดพร้าของพ่อค่ะ
นิดเดียวนิดเดียว